คุณผู้ชมครับไปดูเหตุอุกอาจที่กรสินนะครับ

บอกว่าถ้าไม่คืนเดี๋ยวจะตามมายิงถึงบ้าน
ท้ายที่สุดนะฮะตามไปยิงจริงนะครับ
ยิงลูกหนี้ดับคาวงข้าวภายในบ้านของตัวลูกหนี้เอง
เพราะเหตุการณ์คือติดเงินกันอยู่หกร้อยบาทนะคุณนะ

ที่ตำรวจสพนากุงที่กรสินได้รับแจ้งเหตุ

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่บ้าน
โดนแดงที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกราศิลป์
เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยางตลาดนะครับ
เมื่อไปถึงก็พบผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายทศพลแสนจ้ำอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ชายโครงซ้ายหนึ่งนัด

เจ้าหน้าที่ก็เร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลยางตลาด
แต่ว่านายทศพลเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับเนื่องจากกระสุนทะลุถูกหัวใจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในบ้าน
พบว่าหลังบ้านตรงโต๊ะทานข้าวพบรอยเลือดจำนวนมาก

ใกล้กันก็พบถ้วยกับข้าวแล้วก็กระติบข้าวเหนียววางอยู่
อกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่หนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จากการสอบปากคำนายปริญญาศรีเรืองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นายทศพลผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพี่ชาย
กำลังนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้าน
ส่วนคนอื่นอยู่ในบ้านครับ

ซึ่งตัวน้องชายทราบเพียงชื่อเล่นว่าชื่อนายแซค
อยู่บ้านเชียงงามขี่รถจักรยานยนต์
จอดไว้หน้าบ้านของพวกเขา

ก็เดินเข้ามาหาพี่ชายที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่หลังบ้าน
เพื่อจะทวงเงินที่พี่ชายติดค้างไว้จำนวนหกร้อยบาท
ซึ่งตอนนั้นพี่ชายก็บอกว่ายังไม่มีเงินจ่ายให้
ก่อนที่ชายคนดังกล่าวคือนายแซ็กเนี่ยนะฮะ
ชักปืนพกที่ติดตัวมาด้วยเนี่ย
ยิงพี่ชายหนึ่งนัดจนพี่ชายนั้นล้มลง
และนายแซ็กวิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคือน้องชายบอกว่าน่าจะเป็นการทวงหนี้ค่ายาเสพติดด้วย
ที่ตัวพี่ชายนำยาบ้าจากนายแซ็กมาขาย
แต่ยังไม่ได้จ่ายเงินที่ค้างไว้จำนวนหกร้อยบาท
แล้วก็ก่อนหน้านี้นายแซ็กเคยได้เอาอาวุธมีด
มาบุกทวงหนี้พี่ชายแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความขู่ว่าจะบุกมายิง
ถ้าไม่คืนหนี้หกร้อยบาทนะครับ
ตัวน้องชายบอกว่าไม่คิดว่านายแซ็กเนี่ย
จะมาก่อเหตุยิงพี่ชายถึงในบ้านจนพี่ชายนั้นเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสพนากุงอำเภอยางตลาดที่กรสินเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะคุมตัวนายธีรพงศ์ภูพานาหรือว่านายแซ็ค
อายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายทศพลแสนจ้ำ

หลังถูกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพนากุง

ขณะที่ตัวเขาเองกำลังเก็บเสื้อผ้าและข้าวของเตรียมหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ไปพบของกลางอาวุธปืนบีบีกันดัดแปลงนะครับ
จากการสอบปากคำนายแซ็กก็รับสาภาพ
บอกว่าเป็นคนก่อเหตุยิงนายทศพลจริง
เนื่องจากมีเรื่องบาดหมางส่วนตัวกันมาก่อน
ไม่สามารถพูดคุยทำความเข้าใจทำข้อตกลงกันได้
จนกระทั่งเกิดบันดาลโทษะใช้ปืนยิงตัดสินปัญหา
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจจะทำการสอบปากคำนายแซ็ค

เนื่องจากนายแซ็กยังมีอาการสลึมสลือ
จึงนำตัวไปตรวจปัสสาวะเบื้องต้นก็พบว่า
มีสารเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงนะครับ
จากนั้นตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

พร้อมกับเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ด้านของนางน้อยอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าสำหรับตัวผู้ก่อเหตุคือนายแซ็กเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมากินมานอนเล่นที่บ้าน
กับลูกชายอยู่บ่อยครั้งคือรู้จักลูกชายแหละ
แต่ระยะหลังก็ทราบว่าทั้งสองคนมีปัญหากัน
เรื่องของการนำยาบ้ามาขายแล้วก็เป็นหนี้กันอยู่หกร้อยบาทนอกจากนี้นะฮะตัวนายแซคเองยังมีเรื่องบาดหมางกับหลานชายของเธอด้วย ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุนะครับตัวนายแซคเนี่ยยังเคยถือมีดบุกมาไล่ทำร้ายอยู่ ค่ะ
ในบ้านแล้วด้วยผู้เป็นแม่ของผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะครับ
ขณะที่นางคำตุ่น ยายของผู้ตายเนี่ยก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตัวนายแซ็กผู้ก่อเหตุเนี่ย
กลับมาทวงหนี้อีกรอบและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เมื่อตัวนายแซ็กได้ชักปืนออกมายิงหลานชายจนเสียชีวิต
คาวงกับข้าวทีนี้ครับผู้เป็นยายก็อยากจะเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับหลานชายของเธอด้วยนะครับ